คู่อบริฮะบุกมาที่ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่มาที่ถนนแห่งหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่มีอีกฝ่ายหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมาแค่สองคัน
คนน้อยกว่าส่วนอีกฝั่งมากันเยอะกว่านะครับ
ฝั่งคนน้อยทิ้งมอเตอร์ไซค์หนีเลยนะ
แต่สุดท้ายสิ่งที่ไม่รอดก็คือมอเตอร์ไซค์ที่พวกเขาทิ้งไว้แหละโดนอะไรบ้างให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะครับ
โอ้โหทำคนไม่ได้ก็ทำรถซะเลยฮะ

ฝ่ายคนน้อยกว่าเนี่ยขี่มาแล้วนะครับ
โดยเฉพาะคันสีชมพูและผู้ชายเสื้อดำตรงนี้

มาแล้วผู้ชายเสื้อดำเริ่มเห็นแล้ว

อ้าวทำไงดีเอาตัวรอดก่อนวิ่งหนีก่อนทิ้ง รถเลย ก็ไปดีกว่าเออ

เขาตามรถตามคนไม่ได้ก็เลยทำลายรถแบบนี้คุณ

กลุ่มนี้เนี่ยปลาเหมือนระเบิดปิงปองเหรอคุณนะ เกือบโดนขาเพื่อนเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยเพจเฮียขับรถนำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับใส่แคปชั่นว่าเก่งแบบกูไม่เคยเจอมาก่อนยอมว่ะ ใช่ค่ะ
สมัยกูวัยรุ่นเฟี้ยวเนี่ยสู้พวกไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมสังเกตเวลาในกล้องวงจรปิดนะนะฮะในคลิปเนี่ยนะครับก็ระบุว่าเป็นตีสองของวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับคลิปนี้ สี่ห้าพัน ข้อความเลยนะคุณนะ ส่วนหนึ่งมองว่าเป็นความคึกของวัยรุ่น
เป็นศึกของต่างสถาบันแต่ก็มีบางคนเนี่ยบอกว่าสงสัยคงแค้นรถมอเตอร์ไซคู่อริมากกว่ามั้ง
ไม่ได้แค้นคนหรือเปล่านะนะครับมอเตอร์ไซคู่อริเนี่ยสีหวานแหววเกินหน้าเกินตายหรือเปล่า
อันนี้เขาไปแซวกันนะฮะโดยความเห็นส่วนใหญ่มองด้วยความเป็นห่วงอนาคตของเยาวชนกลุ่มนี้
และอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยกันดูแลบุตรหลานให้มากขึ้นด้วยนะครับ
ก่อนที่จะก่อเรื่องจนเป็นคดีความมันไม่ได้อาจจะฟันรถอย่างเดียวอีกหน่อยอาจจะฟันคนด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะล่าสุดนะทีมข่าวของเราก็มีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้
ใช่ค่ะอ่าทางด้านของพันตำรวจเอกมนัสเวททองอิ่มค่ะผู้กำกับสภ.นะครับ คูคตนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้รับแจ้งความแต่สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจสืบสวนเนี่ย
สภ.คูคตติดตามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเบื้องต้นน่าจะพอทราบตัวแล้วล่ะค่ะ
สรุปรู้พื้นที่แล้วเนอะอยู่ปฐุมใช่ไหมฮะ